ล่าสุดเป็นคลิปภาพเหตุการณ์ที่มีรถใหญ่รถตู้เนี่ยแหละครับนะฮะไป
แต่ว่าเขามีการเอาคลิปนี้ไปโพสต์เพื่อฝากว่ารถใหญ่ช่วยเห็นใจรถเล็กหน่อยนะครับ

ไม่ดูเลยอะพี่ หนูเปิดไฟ

มอเตอร์ไซค์เนี่ยนะฮะแน่นอนฮะกล้องที่เขาติดเอาไว้ที่หมวกกันน็อกของผู้หญิงคนขับเนี่ยบันทึกภาพเหตุการณ์
โอ้โหรถตู้ออกมาแบบกระทันหันมากอะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณถนนวิภาวดีตรงบริเวณหน้าวัดเสมียนาลี

สิครับโอ้โหไฟเลี้ยวก็ไม่เปิดนะฮะนะครับ
ซึ่งผู้โพสต์เนี่ยซึ่งขี่รถอยู่เลนขวา

แต่ว่าเคราะห์ดีเขาก็พยายามเบรกทัน
ไม่ได้ล้มหรือว่าบาดเจ็บอะไรแต่ว่ากระแทกไปนิดนึงนะครับ
ก่อนจะมีการขับตามไปแล้วก็ไปจอดดักหน้ารถตู้
ก็มีการโต้เถียงกันเพื่อให้ รถตู้นั้นแบบรับผิดชอบ
แต่รถตู้เองก็ไม่ยอมรับผิดอะไรนะครับ

อย่างที่บอกไปว่าบนถนนวิภาวดีช่วงขาเข้าวัดเสมียนนารีนะฮะ
ก่อนถึงวัดเล็กน้อยนะครับผู้หญิงผู้โพสต์ก็ทิ้งท้ายว่า
ส่วนตัวไม่ติดใจเอาความอะไรนะ
แต่ว่าต้องการนำคลิปนี้มาเผยแพร่เพื่อเตือน
ให้คนที่ใช้รถโดยเฉพาะรถใหญ่เห็นใจรถเล็กบ้าง

ถ้าเขาโดนชนแล้วเขาแบบบาดเจ็บกว่านี้จะทำอย่างไร
ช่วยเห็นใจกันด้วยแล้วกันนะครับ